มาดูคลิปที่คนขับรถเนี่ยออกมาบ่นนะครับ
รถในคันที่วิ่งสวนเลนมานะครับ

ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเส้นทางนี้แล้วนะครับ
ต้องระมัดระวังมากที่สุดโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
เห็นผมเลยอะ ผมต้องไม่มีไหลทางอยู่ทางซ้ายอะ โอ้โอ้ไม่ดูพวกเขาสิ พวกคุณดูพวกเขาสิ โอ้ นี่เขาเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย เออ หรือเราเป็นเพียงวิญญาณเนี่ย โอ้ดูเขาสิ เขายังออกมาไม่หยุดยั้งเลยอะ
โอ้เขาคิดว่าเราเป็นมอไซค์ได้ไงเนี่ย
ก็เป็นภาพที่มีคนที่ขับรถนะครับแล้วก็บรรยายความรู้สึกนะครับว่า
คือขับรถยนต์แต่ว่าดูเหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่ง

เหมือนกับมองไม่เห็นว่านี่คือรถยนต์อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
เพราะว่าแซงขวากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เสียงจากผู้ใช้รถใช้ถนนครับเส้นทางโคราชปักธงชัย
โพสต์พร้อมกับข้อความบอกว่ารถสวนนะเขาหัก
ผมสวนทางกับคนที่กลับต่างจังหวัดแทบจะวิ่งข้างทางครับ
โดยเพจดังนำมาแชร์พร้อมข้อความ
หรือเราเป็นแค่วิญญาณมีผู้เข้ามาแสดง
ความเห็นวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตำหนิรถที่วิ่งสวนเลนกันจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ขำกับเสียงภาคของเจ้าของคลิปด้วยเพราะว่าเสียงหล่อพอสมควรเหมือนกัน
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ติดตามเรื่องนี้ไปยังตำรวจทางหลวง
กองบังคับการหกนะครับแจ้งเตือนประชาชนเรื่องใช้รถใช้ถนน
แล้วก็สัญจรไปมาในเขตจังหวัดนครราชศรีมาให้เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
ที่สำคัญถ้าเมาหรือง่วงต้องไม่ขับห้ามแซงในจุดอันตราย
โดยเฉพาะในช่วงที่มีรถหนาแน่นอย่างที่กลางดงลำตะคลอง
และทางเลี่ยงเมืองช่วงอำเภอสีคิ้วด้วยครับ